หมอปลาไม่ต้องปราบแล้วผี
มาดูสิมาปราบอะไรอะ
นี่จับคนที่แบบขืนใจเด็ก
ทั้งหมู่บ้านเหรอ แล้วเด็กใช่ไง เฮ้ยจริงเหรอ?
เด็กตกเป็นเหยื่อเกือบทั้งหมู่บ้าน ไอ้นี่

ซึ่งน้องเป็นน้องที่มีพัฒนาการทางสมองช้า
คนที่ก่อเหตุสองคนมาก็จะมาขืนใจเด็ก
ดูกันหน่อยค่ะหมอปลาเนี่ยนะคะเรื่องนี้นี่
ก็พอได้รับเรื่องร้องเรียนมาหมอปลาก็ไปพร้อมกับทนายภัยศาลเลยค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งทนายภัยศาลแล้วก็ทีมข่าวเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปที่ตำบลหนองกุงทับม้าอยู่ที่วังสามหมอของอุดรค่ะ
เพราะว่ามีแม่คนนึงร้องมาบอกว่า
ลูกสาวฉันเนี่ย เป็นลูกสาวคนที่สองนะอายุสิบสองปี
น้องมีพัฒนาการทางสมองช้า
ปรากฏว่าโดนผู้ชายในหมู่บ้านมาล่วงละเมิดทางเพศน้อง

งั้นเดี๋ยวแม่ก็ไปเคลียร์นะไปคุยกันเองนะ

ทีนี้แม่บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้
ตัวแม่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

ตายายก็คือพ่อกับแม่ของเธอนั่นแหละ

หลังจากนั้นค่ะพอยายเสียชีวิต
เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วแม่ก็เลยกลับมามาเลี้ยงลูกเอง
ทีนี้แม่ก็มาได้ยินว่าเฮ้ย มีคน มาข่มขืน ลูกด้วยแล้วทำไมพมถึงไม่บังคับตัวเด็กอะครับ

จนมาเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาที่ผ่านมาเนี่ยลูกหายออกจากบ้าน
แม่ไปตามเลย ว่าลูกอยู่ไหน
แล้วไปเจอว่าลูกอยู่ที่บ้านของตา

ไปเจอลูกเนี่ยยี่สิบแปดมีนา
แล้วบ้านตาที่ว่าไม่ใช่พ่อของเธอนะคะ
แต่เป็นตาศรีอายุเจ็ดสิบเก้าปี
ลูกบอกแบบนี้บอกว่าตาศรีน่ะให้ตังค์หนูมาร้อยหนึ่ง

แม่ก็เลยบอกว่าอันนี้นี่แหละ
ลูกน่าจะโดนตาศรีเนี่ยลวงมาแล้วมาทำอะไรไม่ดีใช่ไหม

คือแม่ตกใจมากเพราะแม่ได้ข้อมูลนี้

ภัยรัฐอายุสามสิบหกปีเป็นหลานของผู้ใหญ่บ้าน

หนูถ้าหนูอยากได้ตังค์นะมาหาสิ

แม่ไปแจ้งความที่สพวังสามหมอแล้ว

แล้วมีเด็กอีกหลายคนในหมู่บ้านที่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นภาพใช่ไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านอันนั้นหลานผู้ใหญ่บ้านนะ

ส่วนตาศรีตาศรีตาศรีอายุเจ็ดสิบเก้าอะที่บอกว่าให้ตังค์เด็กร้อยหนึ่งอะ

แล้วเด็กมาขอเงินใช้ไง
ตาศรีบอกว่าก็เด็กมาหา
แล้วเด็กมารูปคลำ
แล้วก็เลยตกใจแล้วไล่ให้ไปเล่นที่อื่น
เอางี้ลองฟังตาศรีเล่าเองละกันค่ะ
คือว่าเฮาอายุแก่แล้วก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ดอก หยังเขาบ่มีแล้วมันเบิดแล้ว คนเจ็ดสิบเก้าปีไปทางใดเลยล่ะบัดนี้

ตุเองแต่ร้อยเวรก็ปฏิเสธนะบอกไม่ได้พูดไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดนะ
ส่วนการติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตอนนี้
คุณผู้ชมออกหมายเรียกไปสองคนและเตรียมจะออกหมายจับ
ซึ่งทั้งคู่แย้งว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษเกินสามปี
และผู้เสียหายอายุต่ำกว่าสิบสามปีมันควรออกหมายจับได้เลย
แล้วช่วงนี้เกือบเถียงกันเกือบมีเรื่องกันคุณผู้ชม
มันไกลเกลี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมตัดเลข ใช่ครับผมตัดเลขไปแล้ว การตัดเลขคดีก็คือ คุณจะยอมความเนี่ยการจะยอมความได้เนี่ยคุณต้องส่งเรื่องไปถึงศาลถึงอัยการ บ้านเขาก็ยืนยันว่าท่านเป็นคนพูด สรุปก็มีคนโกหกนะฮะแต่ เอ้าผมไม่ได้พูดนะครับท่าน หนึ่งเออคือผมไม่เคยเจอกับผู้ใหญ่บ้านเลย นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้คนที่ก่อเหตุทั้งสองคนเนี่ย
ทั้งตาศรีคนหนึ่งแหละแล้วก็หลานผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ตำรวจก็มีการคุมตัวมาสอบปากคำ

ก็ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการข่มขืนอนาจารย์
แล้วก็ใช้กำลังประทุษร้ายเด็กที่อายุไม่เกินสิบห้าปีทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ
สี่ข้อหาส่วนตาศรีก็โดนด้วยเหมือนกันค่ะ
สภาพตอนที่ตาศรีมาเนี่ยดูสิดูสิ

เพราะอะไรต้องเอาไม้เท้าค้ำพยุงเดินมาแบบนี้
ตาศรีแกก็อายุเยอะแล้วจะแปดสิบแล้วอะค่ะ
ก็โดนแจ้งข้อหาเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับข่มขืนกระทำชำราว
โดนไปสามข้อหาตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรนะคะ
ซึ่งเด็กหญิงวัยสิบสองที่ตกเป็นเหยื่อ
ตอนนี้พมรับตัวไปดูแลแล้วนะคะจนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุดนะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูไงว่าเด็กคนอื่นในหมู่บ้าน
ที่บอกว่าเกือบโดนทั้งหมู่บ้านคืออะไรกันแน่นะคะ